สำหรับการประกาศรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลนะคุณผู้ชมนะ
แต่ชาวบ้านที่เขามีความเชื่อ
เขาก็ยังคงเดินทางไปกราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนกันอยู่
เพราะว่าเจ้าแม่ตะเคียนเนี่ยเพิ่งขุดพบเจอใหม่
เลยแล้วที่สำคัญคือเป็นเจ้าแม่ตะเคียนที่เก่าแก่มาก
อายุกว่าร้อยปีแล้วนะคะ
ที่จังหวัดอุดรธานีค่ะวัดจำปาบ้านนาผู้หมู่ที่สิบสองตำบลนาผู้อำเภอเพ็ญ
อย่างที่บอกแหละประกาศรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ยเลื่อนแน่
แต่ชาวบ้านที่มีจิตศรัทธามีความเชื่อ
เขายังคงเดินทางมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนเอื้องจันทร์กันอยู่นะคุณผู้ชม
เพราะว่าตะเคียนต้นนี้ชาวบ้านเขาเพิ่งขุดพบ
บริเวณสระหลวงบ้านนาพุ่มเมื่อวันที่ห้าเมษายนสดๆร้อนๆนี่เอง
แล้วผู้ใหญ่บ้านคุณสุขุมด่านระหาร
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าก่อนที่จะขุดพบต้นตะเคียนเนี่ย
เจ้าของรถแบ็คโฮที่นำมาขุดตะเคียนเขาฝันด้วยนะ
ฝันว่ามีงูใหญ่สามตัวลอยอยู่ในสระน้ำ

พอตื่นเช้ามาเจ้าของก็รีบไปดูเลย
ปรากฏว่าเฮ้ยตกใจสุดเพราะบริเวณตรงที่ฝันน่ะ
มันเป็นบริเวณเดียวกับที่ขุดพบต้นตะเคียนยักษ์จริง
เอาล่ะหลังจากที่มีการขุดพบกันแล้วเนี่ยนะคะ
ก็จะมีการเอาเศษสีเขียวที่คล้ายหินที่ติดกับต้นตะเคียน
ไปให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้อำเภอตรวจสอบดู
เจ้าหน้าที่บอกว่าเฮ้ยอันนี้มันคือไม้กลายเป็นหิน
ที่เขาเรียกว่าฟอสซิลที่มันมีอายุเก่าแก่มากหลายร้อยปี
แปลว่าตะเคียนต้นนี้ต้องมีอายุหลายร้อยปีเช่นเดียวกัน
ชาวบ้านก็เลยทำพิธีอันเชิญตะเคียนต้นนี้นะคะ
มาไว้ที่วัดจำป่าก็ชาวบ้านที่มีความเชื่อ
เขาก็พากันมากราบไหว้แหละจริงแล้วช่วงนี้
นอกจากขอพรโชคลาภแล้วเนี่ยนะ
เขาก็ขอให้แบบสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ย
ออกไปจากประเทศของเราโดยเร็วออกไปจากโลกของเรานะ
อย่างโควิดสิบเก้าอย่างนี้ออกไปออกไป
ช่วงนี้หลายพื้นที่ชาวบ้านที่เขามีความเชื่อพวกนี้
เขาก็จะไปรวมตัวกันทำพิธีลักษณะแบบนี้อย่างที่